ไปต่อกันที่มินพีชยากันหน่อยค่ะ
นางเอกเรตติ้งดีแสนสวยคนนี้
บอกเลยว่ามีหวานใจตัวจริงก็รู้กันไปอยู่แล้ว
แต่ว่าความหวานพักหลังมาก็หวานถี่ขึ้นเรื่อยเลยล่ะค่ะ
นี่แหละค่ะมินพีชยากับหวานใจหนุ่มโอ๊ตนะคะ

ก็ยังเขียนถึงความน่ารักของฝ่ายชายหลายอย่างอีก
ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายที่เรียบง่ายเป็นคนขยันทำงาน

เป็นผู้ชายที่แสนธรรมดาแต่พิเศษสุดค่ะ

ความรักครั้งนี้ของมีนพิชยาคงจะสุขงอมมากเลยทีเดียว
ลุ้นข่าวดีได้หรือยังไปฟังคำตอบค่ะ
มินว่าความพิเศษมันคือความเรียบง่ายนะค่ะ

แล้วตัวพี่โอ๊ตเองก็เป็นคนชอบความเรียบง่ายอยู่แล้วด้วย
เหมือนอยากให้คนรู้จักเขามากขึ้น
อะไรเงี้ยเพราะตอนนี้เขาก็เริ่มออกสื่ออะไรเงี้ยเออ

ของขวัญก็ขออนุญาตไม่บอกแล้วกันค่ะ

เขาไม่เคยขอไม่เคยอยากได้
แล้วก็สำหรับเขาวันเกิดก็คือหนึ่งวัน

มินว่ามันเป็นความอบอุ่นมากกว่า
เหมือนกับมันอะไรที่มันธรรมดา
ดาแล้วมันไม่ต้องหวือหวาแล้วก็ รู้สึกสบายไม่เหนื่อยอะไรอย่างนี้

เป็นไงทั้งสองคนเริ่มคุยกันกับเรื่องอนาคตมากขึ้นหรือเปล่า

แต่ว่าเหมือนกับว่าทั้งคู่แบบบ้างงานอยู่แล้ว
ชอบทำงานก็สนับสนุนกัน
แล้วก็เคารพสิทธิ์ของกันและกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ความธรรมดาที่เรียบง่ายมันตกหลุมรักกันได้ง่ายแบบนี้แหละคุณผู้ชมนะ
ก็ถือว่าเป็นความรักในแบบเรื่องดีของกันและกันนะคะ
มินพิชยาหวังว่าครั้งนี้คงจะมีข่าวดีเร็วนี้